คุณผู้ชมฮะดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะครับ
น้องนักศึกษาเข้าไปเดินซื้อของอยู่ในซุปเปอร์
ปรากฏว่าเจอผู้ชายคนหนึ่ง
ใส่เสื้อสีเขียวสกรีนกองทัพบกตัวใหญ่เลยนะ
แอบเดินถ่ายขาอ่อนของน้องไว้
น้องรุมจับยึดโทรศัพท์ขอเปิดดูหน่อย
และผู้ชายคนนี้ปฏิเสธนะฮะ ผมปลดล็อกเดี๋ยวผมปลดล็อก มามามาไม่ มันเป็นข้อมูลส่วนตัว อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ่อ ปลดรหัส บอกบอกบอกรหัส บอกค่ะ เข้าไปในโลตัสเลยเข้ามาในนี้ บอกรหัสเดี๋ยวนี้
ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง อย่าเข้ามาแย่ อย่าเข้ามา หนูเห็นว่าเขา
ตั้งโทรศัพท์ไว้แล้วยิ้มมองหลายรอบแล้ว
เห็นปะเห็นปะเห็นหนูมองปะจนตกใจอะว่ามองอะไร ทุกสาขาและโลตัสช็อป ก็ไม่

โอ้โหจริงคลิปนี้ยาวนะคุณผู้ชม ฮะเกิดขึ้นสองทุ่มเมื่อวานนี้เองนะครับใช่ ค่ะ
ภายในร้านสะดวกซื้อหน้าซอยรังสิต
รมใกล้กับมหาวิทยาลัยเอกชนชื่อดังจังหวัดปฐุมธานีนะ
ชายเสื้อสีเขียวขี้ม้าสกรีนคำว่ากองทัพบกหนึ่งทับหกศูนย์
แล้วก็สกรีนชื่อไว้วัฒนวิทย์แต่ไม่รู้ว่าชื่อจริงของเขาหรือเปล่า
หรือว่าเขาเป็นสังกัดนี้จริงหรือเปล่านะครับ
คือน้องนักศึกษาสาวแล้วก็คนในร้านพยายามล้อมจับเอาไว้
เพราะก่อนหน้านั้นมีพฤติกรรมแปลกมีพิรุษเดินตามติดสาว
เดินตามติดน้องนักศึกษาน้องนักศึกษาหันมาเจอพอดี
พี่พี่ตามถ่ายรูปขาอ่อนหนูนี่นะ
น้องก็เลยไปล้อมจับเลยไปยึดโทรศัพท์เลย
เอาโทรศัพท์มานี่ขอเปิดดูหน่อยบอกรหัสมา
รหัสอะไรผู้ชายคนนี้ก็คงกลัวโดนล้อมแบบนี้ใช่ไหม
ก็เลยบอกรหัสไปแล้วปรากฏพอเปิดไปนะคุณ
เจอภาพของผู้หญิงเต็มไปหมดเลย
ซึ่งไม่ใช่เฉพาะภาพของน้องนักศึกษาคนนี้
ทีนี้ภาพเต็มไปหมดเลยน้องนักศึกษาก็เลยถามว่า
ผู้หญิงในภาพในมือถือคุณคือใคร

นักศึกษาถามโอ้โหพี่แฟนเป็นโหลเลยเหรออย่ามาอ้าง
มีแต่ภาพผู้หญิงเท่านั้นลบทั้งหมด
ส่วนผู้ชายคนนี้บอกก็ไม่ได้ถ่ายอนาจารย์
เอาน้องลบไปก็จบแล้วเอาโทรศัพท์มาคืนพี่
แต่น้องนักศึกษากลุ่มนี้เขาบอกไม่ยอมนะ
ต้องแจ้งความให้ได้ไม่งั้นจะไปทำผิดอีกคุณ
นะครับนักศึกษาสาวเปิดใจกับทีมข่าวของเรา
บอกว่าถ้าตำรวจมาระงับเหตุทันป่านนี้คงจับตัวคนร้ายได้แล้วนะครับ
แต่ทีนี้พอโทรแจ้งตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งไป
ตำรวจไม่มาคนร้ายก็คือทิ้งโทรศัพท์อันนี้ไว้แล้วก็หนีไปเลยฮะ
ตอนนี้น้องนักศึกษาบอกว่ารู้สึกไม่ปลอดภัยนะ
เพราะว่ายังต้องมาซื้อของแถวนี้ยังต้องมาเดินแถวนี้กลัว
ผู้ชายคนนี้จะมาก่อเหตุอีกก็เลยนำหลักฐานทั้งหมด
คลิปที่ถ่ายไว้แล้วก็มือถือของผู้ชายคนนี้

คุณผู้ชมฮะตรวจสอบประวัติแล้วนะ

เพราะชื่อจริงไม่ตรงกับเสื้อที่ใส่ในการก่อเหตุ

ตำรวจบอกน่าจะเป็นคนงานก่อสร้าง
ย่านนวรรณครจังหวัดปฐุมธานี

ตำรวจรู้ประวัติและที่อยู่ขนาดนี้แล้ว
ถึงขั้นต่อสายพูดคุยกับคนร้ายคนก่อเหตุแล้ว

แล้วก็ฝากคำข่มขู่ถึงน้องนักศึกษาสาวด้วยนะ

และยังมาบอกกับเธอด้วยว่าจับไม่ได้

ทีนี้นักศึกษาสาวก็เลยถามกันไป

พี่ยังต้องให้เกิดอีกกี่รอบ
และพี่ยังต้องให้เขาถ่ายรูปสาวละเมิดสิทธิ์มากกว่านี้

แต่ก็อยากให้ตำรวจจับตัว คนร้ายได้สักทีนะครับ ศูนย์ศูนย์อะไร
พูดแบบนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างอะคะ รู้สึก เฟลมากค่ะ แล้วก็ คือหนูงงหนู ด้วยสถานการณ์ที่หนูช็อกอยู่แล้ว เพราะว่าในสถานการณ์นั้นน่ะหนูอยู่คนเดียว หนูรู้สึกว่าหนูรวบรวมความกล้ารวบรวม
คติที่มีหันไป บวก

ตอนนั้นเขามาเขามาไม่ได้แล้ว
พอไปแบบนั้นอีกแล้วก็เจอเขาเหมือนกัน
หนูรู้สึกว่าหนูเฟลล์มาก
ร้ายอะเขาโมโหด้วยนะคะคือพี่ตำรวจโทร
ไปคุยเขาโมโหเขาบอกหนูว่าไปบอกอีบ้านนั่น
ให้หยุดหยุดบ้าก่อนอะไรเงี้ย หนูรู้สึกว่าหนูกลัวมาก ที่หนูรู้สึกว่าถ้าหนูออกมาจากตรงนั้น แล้วหนูพบเจอเขาอีกหรือเขาตามอีกหรืออะไร มันจะเป็นการไม่ดีต่อหนูร้ายแรงกว่านี้ หนูเห็นว่าเขาตั้ง เออ
น้องผู้เสียหายบอกว่าโอ้โหถึงแม้ตอนนั้นน้องจะกลัวนะ

คุณถ่ายอะไรเราไปบ้างแล้วคุณยังถ่ายรูปสาวอีกเยอะเลย
น้องบอกว่าตอนนี้ไม่รู้จะอยู่ไงต่อแล้ว

นำเรื่องนี้มาโพสต์เพื่อเตือนภัยนักศึกษาและผู้หญิงคนอื่น

แล้วก็คนร้ายที่บอกคาดว่าเป็นคนในพื้นที่
เธอก็เลยกลัวเรื่องความไม่ปลอดภัยด้วยนะครับ

ที่มาช่วยกันรุมร้อมมาช่วยกันจับอันไว้นะฮะ